ในช่วงบ่ายของวันนี้ก็มีฝนตกหนักหลายจุดนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะยังคงมีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่ม
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับจากคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

ตอนนี้ต้องบอกว่าคลื่นลมทะเลบริเวณอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังคงเป็นปกติแม้ว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมีฝนตกในหลายพื้นที่

แต่ก็ไม่ทำให้เกิดขึ้นลมแรงเกิดขึ้นครับ
แล้วก็คาดว่ากำลังฝนนั้นจะอ่อนกำลังลงวันพรุ่งนี้ครับ

ท้องฟ้าบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทั่วทั้งจังหวัดนะครับก็คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนไม่มีแดดไม่มีแดดเลยนะครับ
หลายแห่งก็เกิดฝนตกหนักด้วย
นายปราโมทช่วยบุญชูผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยา

วันนี้ปริมาณฝนตกกระจายไม่ได้เกาะกลุ่ม

โดยเฉพาะอำเภอศรีชนและก็อำเภอท่าสารา
แต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มอ่อนกำลังลงครับ
ส่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สิบสี่ล่าสุดนะครับ
ยังระบุว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ
คงปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ตอนล่าง

ที่ประจวบคิริขันชุมพรสุราธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาระนองพังงาและภูเก็ต
ขอให้ประชาชนระวังผลกระทบจากฝนตกหนัก
อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสำรวจพื้นที่แหลมตะลุงพุกนะครับ

ชาวบ้านที่นี่ร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

แต่ว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมตะลุมพุก

เพราะว่าขึ้นลมทะเลนั้นไม่แรงมาก

ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยครับ
ทางชาวตำบลแหลมตะลุมพุกก็เตรียมพร้อมรอรับสถานการณ์หากเกิด
เหตุการณ์ เอ่อฉุกเฉินเกิดขึ้นมา ทางเอ่อ
ผู้อยู่ทางเบื้องบนเจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการเขาก็รอรับเราอยู่ตลอด
แล้วอีกอย่างคนในพื้นที่ตะบนแหลมตะลุมพุก
เคยเดินโดนพายุบ่อยบ่อยมากในในของประเทศไทย
เลยมีการเตรียมตัวรองรับอยู่ตลอดไม่คือ
กล้ารอกล้ารับสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อีกอย่างชาวบ้านเขาก็ตื่นตัวกับเหตุการณ์ทุกอย่างครับ
จากนี้ยังมีศูนย์เตือนภัยพิบัตรตำบลแหลมตะลุมพุกนะครับ
ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ที่มีที่ให้ชาวบ้านได้หลบภัยด้วยนะครับ
แล้วก็หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่นี่
ยังติดกล้องวงจรปิดเก้าตัวทั่วหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็บริเวณชายหาดด้วยเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์
ลมทะเลแล้วก็ฝนตกหนักอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ

ฝนจะตกหนักเป็นบางจุดแต่ปริมาณน้ำฝนก็ไม่สามารถทำให้เกิดภัยพิบัติได้นะครับ

ยังคงก่อติดสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพื่อที่จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้วก็เพื่อที่จะป้องกันให้ทันท่วงทีครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ